การลงเล่นน้ำในทะเลระมัดระวังหน่อยนะคะ
แม้ว่าคลื่นจะไม่สูงมากนักแต่อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะคะ
ขนอมค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะคะ
ลงไปเล่นน้ำทะเลตั้งแต่วันที่ยี่สิบธันวาคม
หลังจากนั้นถูกคลื่นซัดค่ะหายไปหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
วันนี้นะคะเพิ่งเจอศพนะคะอยู่ห่างจากฝั่งประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
คนที่เสียชีวิตชื่อว่านายธนวัฒน์สุวรรณอายุสิบเจ็ดปี
เป็นชาวตำบลปลายพระยาจังหวัดกระบี่
อายุสิบเจ็ดปีเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ศูนย์หายไปหลังจากเล่นน้ำทะเลค่ะ
ขออภัยนะคะหายไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งเมื่อวานนี้
โดยเพื่อนอีกสองคนสามารถกลับขึ้นฝั่งได้
แต่นายธนวัฒน์ถูกคลื่นซัดหายไป
หลังเกิดเหตุนายจิระโรธสำแดงเป็นนายอำเภอขนอม
อำนวยการตั้งศูนย์ปฏิบัติการค้นหาบริเวณรีสอร์ท
ใกล้ชายหาดจุดศูนย์หาย
ศูนย์หายชื่อว่าหาดในเปร็ดค่ะ
อยู่ที่หมู่ที่เจ็ดตำบลขนอมอำเภอขนอมนครศรีธรรมราช
ระดมกู้ภัยหลายชุดเลยเข้ามาค้นหาท่ามกลางคลื่นลมแรง

ขณะที่ครอบครัวนายธนวัฒน์พยายามบนบานสารกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้พบร่างของนายธนวัฒน์โดยเร็ว
ความคืบหน้าล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
นายจิรโรธสำแดงนายอำเภอขนอมพร้อมด้วยนายธีรศักดิ์ทองมาศ
หัวหน้าปพสาขาศรีชนและเจ้าหน้าที่ปพ.
ส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วน
ประชุมวางแผนการค้นหาอีกครั้ง
เอาเรือสปีดโบ๊ทสิบลำค่ะ
กระจายกำลังค้นหารัศมีห้าร้อยเมตรจากจุดเกิดเหตุ
จนกระทั่งช่วงสายสิบนาฬิกา
เจ้าหน้าที่พบร่างไร้วิญญาณของนายธนวัฒน์
ลอยอยู่กลางทะเลพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลขนอมอำเภอขนอม
ห่างจากจุดที่ซัดออกไปห้าร้อยเมตรค่ะ
นำเข้าฝั่งท่ามกลางความเสียใจของญาติญาติ
ก่อนที่จะนำศพไปชนะสูตรพลิกศพตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลขนอม
และจะมอบศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณธนวัฒน์ด้วยค่ะ